สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้วันศุกร์หันศาค่ะเจอกับเราสองคนนะคะ
เรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรก
ให้ได้ใจชื้นกันหน่อยนะคะสำหรับอาการล่าสุดของพี่อ๊อฟพงพัฒน์ค่ะ
วันนี้นะคะทางทีมแพทย์รวมไปถึงทางครอบครัวเนี่ย
มีสีหน้าสีตาแจ่มชื่นกันมากขึ้นเลยเพราะว่ามันมีข่าวดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ
หลังจากที่พี่อ๊อฟถูกหามส่งโรงพยาบาลด่วน
จากหมดสติกลางกองละครเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ล่าสุดทีมแพทย์บอกว่าผลการรักษาตลอดหนึ่งสัปดาห์
เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะคุณอ๊อฟเองมีอาการดีขึ้นตามลำดับเลย
แล้วก็สามารถสื่อสารได้บ้างแต่ว่ายังคงต้องทำกายภาพบำบัด
เพื่อฟื้นฟูร่างกายจนกว่าจะกลับมาเป็นปกตินะคะ
ส่วนทางด้านพี่แดงธัญญาภรรยาพร้อมกับลูกนะคะ
บอกว่ารู้สึกสบายใจแล้วก็ลดความเป็นกังวลไปบ้างแล้วค่ะ
แล้วก็เรื่องที่หลายคนกังวลใจอยู่แทนพี่อ๊อฟด้วยนะคะ
ในเรื่องของทั้งหนังแล้วก็ละครที่พี่อ๊อฟกำกับค้างอยู่
ก็ต้องพักเบรกเอาไว้ก่อนค่ะแต่ว่ายังไม่วางมืออย่างแน่นอน
เพราะว่าพี่อ๊อฟเนี่ยเขาบอกเอาไว้ทำงานมาตลอดทั้งชีวิต
ซึ่งทางครอบครัวก็เชื่อว่าสิ่งที่ทำให้อาการดีขึ้น
น่าจะเป็นเพราะว่าใจพี่อ๊อฟเองที่เข้มแข็ง
แล้วก็อยากจะกลับไปทำงานแล้วก็รวมไปถึงกำลังใจ
ที่ได้มาจากทุกๆคนนั่นแหละค่ะ เพราะลูกสาวอยู่กับพี่อ๊อฟคือตอนนี้ลูกสาวจะไปทำงานกับพี่อ๊อฟตั้งแต่เริ่มต้นกองเปิดจนถึง นั่นเลยค่ะทั้งวันเพราะฉะนั้นเขาอยู่ในเหตุการณ์ตลอด ทีนี้จากที่เขาเล่าเนี่ยก็ เดินไปกำกับแล้ว
เขาบอกว่าขาเขาไม่ค่อยมีแรง เหมือนเขาชา
แต่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรว่ามันจะเป็นอะไรที่บานปลายอะไรอย่างเงี้ย
นั้นเข้าไปแต่เช้ารับทัน รับทันด้วยน้องทีมงานอีกคนหนึ่ง

ก็เอาเขามานั่งที่เก้าอี้แล้วเขาก็แปะลงไปเลยอย่างนี้

แล้วบีก็บอกว่าอย่างนั้นเราไปหาหมอดีกว่า
ก้าวไม่ขึ้นก้าวไม่ขึ้นคือคือขึ้นขาเดียว
นั่นหมายความว่าซีกขวาของเขาอ่อนแรงมาก
คุณหมอก็เหมือนรู้เลย
ก็คือไม่ทำประวัติไม่ได้ใดทั้งสิ้นฉีดยาทันที
อาการมันไม่ไม่ได้ดีขึ้นหมายถึงว่าไม่ได้เหมือนไม่ได้รับยา
ก็เลยแนะนำว่าให้เข้าโรงพยาบาลใหญ่ก่อนดีกว่า
ที่แบบมีทีมแพทย์แล้วก็เครื่องมือครบ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องพิเศษแล้วนะฮะ

เพราะพี่อ๊อฟเขาอยู่ห้องพิเศษปกติแล้ว
ก็พูดคุยกันอย่างสื่อสารกับพวกเราอย่างโอเค
และคิดถึงพวกเราทุกคนขณะนี้เนี่ย
อาการของพี่อ๊อฟเนี่ยก็เป็นอาการที่ทางทีมแพทย์น่าพอใจนะครับ
ถือว่าเป็นผลออกมาน่าพอใจของทางทีมแพทย์นะคะ

เป็นลายมือของพี่อ๊อฟพงพัฒน์เลยนะคะ
เขียนบอกว่ารอหน่อยนะแล้วก็วาดรูปตัวเองมาด้วยนะคะ
คือฝากขอบคุณสื่อมวลชนมาแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ

บอกว่าใช้เวลาวาดประมาณสองนาที
เห็นแบบนี้แล้วสบายใจได้นะคะว่าพี่อ๊อฟเนี่ย
ยังคงมีแรงมีกำลังใจที่พร้อมจะกลับมาทำงานให้กับแฟนอีกนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมอด้วยนะคะ
คนบันเทิงค่ะก็ส่งใจไปช่วย
ส่งใจให้กำลังใจนะคะทั้งครอบครัวเองแล้วก็พี่อ๊อฟเองนะคะ

บันเทิงไทยรัฐก็ส่งกำลังใจไปด้วยด้วยแล้วกันนะคะ